ท่านผู้ชมครับยังจำคดีของน้องปลื้มได้ไหมครับ
น้องปลื้มเด็กชายวัยสิบสองปีที่ศรีสะเกดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปลายปีที่แล้ว
คุณแม่นะครับทางครอบครัวก็เคยร้องมายังไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
น้องปลื้มเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันวิวาดกันไล่ยิงกันเนี่ย
แล้วกระสุนเนี่ยมันเข้ามาที่น้องปลื้ม
ถูกลุกหลงจนเสียชีวิตคืนวันนั้นเนี่ยไปเที่ยวงานวันเกิดของคนในหมู่บ้านที่มีการจ้างรถแห่มานะครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะสิบหกธันวาคมปีที่แล้วครับ
อากาศอากาศว่าเขาครับถอยออกก่อนครับ บอกบอกบอกคนถอยออกก่อนอากาศว่าเขาทั่วคนไข้อากาศมันมันขาดคนไข้ อากาศอากาศมันไม่ได้ซื้อต่อคนไข้ครับถอยออกก่อน สิบหกธันวาคมหกสามฮะ
เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายที่ชาวบ้านกำลังช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ
ถูกกระสุนปืนลูกหลงยิงใส่เข้าไปนะฮะสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะน้องเนี่ยไปเที่ยวงานวันเกิดของคนในหมู่บ้านเขามีรถแห่มานะครับท่านผู้ชมครับ
ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมครับเพราะล่าสุดคือวันนี้ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยจากสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีของลูกชายยังไม่คืบหน้าเลยนะแม่
บอกว่าลูกเนี่ยโดนยิงถูกลุกหลงวัยรุ่นตีกันในงานแต่ตำรวจ
จับคนร้ายไม่ได้ทั้งทั้งที่รู้ตัวคนร้ายตำรวจออกหมายจับแล้วนะ
แต่ยังจับไม่ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบหกธันวาคมสองห้าหกสาม
ครับที่ตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกด นี่คือภาพเหตุการณ์
คืนวันเกิดเหตุนะฮะ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคือเด็กชายเปรม
มณัฐสารพลหรือว่าน้องปลื้มอายุสิบสองปีกระสุนลูกหลงที่เข้ามาเนี่ย
มันเข้าตรงซี่โครงขวานะฮะแล้วทะลุไปโดนหัวใจจนฉี่ขาดนะ
ครับ แล้วทะลุไปออกซี่โครงซ้ายอะ นี่ฮะน้องปลื้มอายุสิบสองเองฮะ
เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับเอาย้อนเหตุการณ์คร่าวนะครับ
เดี๋ยวนี้เราจะดูความคืบหน้าที่แม่เขาร้องมาด้วยนะครับ
ขณะเกิดเหตุคืนวันนั้นนะครับมีคนในหมู่บ้านมาบอกกับแม่ของน้องปลื้ม
บอกมีวัยรุ่นต่างถิ่นมาดื่มเหล้ากันอยู่หน้าวัดบ้านหนองอีโต่งนะ
แล้วก็ชักปืนยิงคู่อริยิงไปห้านัด
ทำให้น้องปลื้มเนี่ยที่อยู่แถวนั้นถูกกระสุนลูกหลง
ก็อย่างที่บอกเข้าทางชายโครงฝั่งขวานะไปตัดคู่หัวใจนะครับ
ลุออกฝั่งซ้ายเลยนะฮะน้องก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
แม่บอกแม่ก็วิ่งออกมาดูตอนนั้นเห็นลูกชายเนี่ยนอนจมกองเลือดหายใจโรยริน
พยายามเรียกชื่อแม่อยู่นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วย
มาช่วยปั๊มหัวใจพาไปโรงพยาบาลสุดท้ายช่วยไม่ทันนะฮะ
ช่วยไม่ได้นะครับน้องเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแค่น้องปลื้มนะครับ
ที่ถูกกระสุนปืนลูกหลงจากกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
มีคนนึงนะครับชื่อนายรังสรรนามสกุลพเดิมอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงเข้าที่แขนขวา คือกระสุนเข้าไปเนี่ยกระดูกแตกเลยนะฮะ ค่ะ
อีกคนนึงนะครับนายนัทวัฒน์วิเชียนอายุ
กระสุนเข้าแขนขวาหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัดเข้าหลังอีกนัดหนึ่ง
คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันทะเลาะกันมันยิงกันแบบไม่สนใจผู้คนแถวนั้นเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุสองวันนะฮะ พนักงานสอบสวนสพวังหินจังหวัดศรีสเกต
ออกหมายจับคนก่อเหตุนะครับที่เป็นคนยิง
ชื่อนายทรงชัยสายเงินชื่อเล่นชื่อนายอีทคนนี้นะฮะ
อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่สุดท้ายจนถึงวันนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้
ใช่ค่ะคือคุณแม่ของน้องปลื้มค่ะคุณแม่วาสนาอายุสามสิบเก้าปี
ก็พยายามติดตามความคืบหน้าทางคดีตลอดเลยนะคะ
โพสต์ภาพลูกชายโพสต์ภาพผู้ต้องหาในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกว่าคดีที่วัยรุ่นยิงกันเมื่อ สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
เด็กสิบสองโดนลูกหลงเสียชีวิตมีคนเจ็บอีกสองคนยังจับคนร้ายไม่ได้
ช่วยกันหาเบาะแสและช่วยแชร์กันเยอะนะคะ
คุณแม่ก็ต้องโพสต์ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ
เพื่อให้ประชาชนช่วยกันหาเบาะแสของคนร้าย
เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกชายแม่ต้องตายฟรี
หรือแม่ก็บอกว่าโอ้โหถ้าผู้ต้องหาลอยนวลได้นานขนาดนี้
ผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็ติดตามความคืบหน้าทางคดีให้
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหนองอีโตงหมู่สามตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ไปคุยกับคุณแม่น้องปลื้มค่ะไปถึงบ้านเลยนะคะ
คุณแม่ยังเศร้าอยู่คุณแม่ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณแม่ยังคิดถึงลูกชายทุกวัน
แต่ละวันก็ได้แต่ดูรูปลูกชายอะค่ะ แล้วก็บอกว่า ครับ
เหตุการณ์ที่ลูกชายถูกยิงยังติดตาแม่ตลอด
แม่ร้องไห้ทุกวันนะคะสิ่งที่แม่กังวลก็คือ
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ก็กลัวว่าคดีมันจะเงียบ
ล่าสุดตำรวจส่งหนังสือแจ้งความคืบหน้าทางคดีมาให้
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ระบุว่าจะเร่งจับตัว

นี่มันก็จะครบสามเดือนแล้วแต่ยังไร้วี่แววอะค่ะ ก็ยังแชร์ไปเรื่อยๆเผื่อบางคนยังไม่เห็นหรือยังไม่ได้แชร์ก็จะช่วยแม่อะไรเงี้ยค่ะ พอแบบเออมันหนีใช่ไหมเออเผื่อบางคนยังไม่รู้ไม่เห็นไปเจอหน้ามันอะไรเนี่ยยังสา
มารถแจ้งให้ตำรวจไปจับมันได้อย่างเงี้ยค่ะกลัวเงียบค่ะถ้าอยู่บ้านมันก็เศร้า มันใช่ค่ะมันว้าเหวมันคิดถึงลูกอะเนาะเห็นรูปแล้วมันก็จะร้องอะไรเงี้ยกลัวจับไม่ได้ค่ะอายุความยี่สิบปีก็มันนานเกินนะคะ
นานเกินไป อายุความนานถึงยี่สิบปีก็จริงแต่เราอะ
อยากให้จับให้ได้เร็วความรู้สึกของเราอะ
อยากให้เอาแบบคนร้ายมารับกรรมที่เขาทำไว้
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไปทำแบบนี้อีก
มันก็ ลูกโดนเขาลูกเขาลูกเมียเขา

คุณผู้ชมคะส่วนคนเจ็บอีกสองคนจากเหตุการณ์เดียวกันนี้
รังสรรค์ประเดิมอายุยี่สิบแปดปี
โดนยิงเขาที่แขนขวาจนกระดูกแตก
และนายนัทธวัฒน์วิเชียนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงเขาที่แขนขวาหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัด
และที่หลังอีกหนึ่งนัดทั้งสองคนรักษาจนหายดีแล้ว
แต่เขาไม่ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ
นายรังสรรค์เนี่ยค่ะพอผ่าตัดรักษาจนหาย
แขนขวาเนี่ยพิการงอไม่ได้
นายนัทวัฒน์กระสุนตัดเส้นประสาท
มือขวาพิการและไม่มีความรู้สึกไปบางส่วน
เขาไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะชีวิตเขาไม่เหมือนเดิม

ทั้งคู่บอกทีมข่าวว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
อุกอาจอย่างนี้เด็กอายุสิบสองต้องมาเสียชีวิต

ไม่อยากให้คนร้ายลอยนวลไปได้นะคะ ก็เส้นประสาทไอ้ข้อมือมันไอ้นี่ขาดไปเส้นหนึ่งครับมันคือมันมันกระดิกขึ้นไม่ได้ครับมันมันงอขึ้นไม่ได้มันได้แค่เนี้ยเวลากระดิกมือขึ้นอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีแรงกระดิก
ก็คือใช้ชีวิตปกติไม่ได้ ครับ ถ้าอยู่ไปอย่างเงี้ย เคยทำพวกผมแล้ว คนอื่น บาง ถ้าไม่จับสักทีอย่างเงี้ยเขาก็จะไปทำคนอื่นอีกอย่างเงี้ย แขนก็งอไม่ได้นะครับ ก็พิการไปเลย
ทีมข่าวของเราคุยกับผู้ใหญ่บ้านหนองอีโต่งนะคะ
ผู้ใหญ่ประหยัดอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ใหญ่บอกว่าชาวบ้านยังสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสงสารครอบครัวผู้สูญเสีย
ที่ผ่านมาก็พยายามพาไปติดตามความคืบหน้าทางคดีอยู่ตลอดค่ะ

เพราะว่าตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุซ้ำอะไรอีกหรือเปล่าค่ะ มันมันทำให้ชาวบ้านที่ทำมาหากินก็ หวาดระแวงอยู่เนาะเมื่อ มีการ ฆ่ากันตายอย่างนี้ยัง หาคนละ หาหาตัวยังไม่เจอ จับตัวไม่ได้มันก็ เสียขวัญอยู่ครับ
เราถามไปทางตำรวจให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพวังหินจังหวัดศรีสะเกดบอกว่า
ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่

ตำรวจยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า

นี้ภายในสัปดาห์นี้จับคนร้ายได้

ในสัปดาห์นี้นะฮะก็ต้องฝากพี่ตำรวจนะฮะ
อย่าให้เขาต้องตายฟรีเจ็บฟรี